มาต่อกันอีกสักหนึ่งข่าวแล้วกันนะคะสำหรับเจดเจดพิพัฒน์พระเอกคนนี้โอ้โหหล่อ
เข้มเลยทีเดียวนะคะระยะหลังมาเนี่ยงานละครเขามากขึ้นด้วย

สาวเนี่ยตามกรี๊ดกันตึมเลยส่วนเรื่องหัวใจเนี่ยมีสาวคนไหนที่คอยดูแลหัวใจ
ตัวจริง ๆ หรือเปล่าอ่าแต่ว่าคนข้างๆ ไม่ใช่แน่นอน ไม่ใช่พี่แจ๊กกะรีนแน่นอน เพราะว่าพี่แจ๊กกะรีนเนี่ยไปทำหน้าที่ไปยื่นไมค์ไทยรัฐของเราเนี่ย สัมภาษณ์คุณ เจตหน่อยอะตกลงได้ความว่ายังไงบ้างไปถามเจ เออค่ะคุณ
กันหน่อยค่ะ ก็วาเลนไทน์ที่ผ่านมาเป็นไงบ้างเอ่ยครับ ทำไมอะ ไอเลย ก็
ข้าวครับมีของเล็กๆน้อยๆให้ครับผมใช่ อาถือว่าครบปีหรือยังคะที่แบบคบกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุยกัน
ใช่ครับครบปีแล้วใช่ครับปีกว่า
เป็นไงบ้างคะความสัมพันธ์ตอนนี้?
ก็เป็นเพื่อนกันครับก็ศึกษากันไปเรื่อยไม่ได้รีบอะไรใช่ครับผม
แต่ว่าก็มีความสุขดีก็คุยกันค่อนข้างจะรู้เรื่องครับสองคน
เห็นบอกว่าเดี๋ยวเรียกชื่อได้นับเงินจะไปเมืองเนาะ

ไม่ใช่นับเงินนับเงินที่ไหนนับเงินเป็นเพื่อนผม
ค่ะอย่างบางเรื่องอย่างเช่นอย่างนับเงินเนี่ยหลายคนเข้าใจว่าเป็นแฟนเรา

ผมไม่ได้เจอนับนานมากแล้วอะใช่แล้วก็
แล้วก็เป็นเพื่อนกันอยู่แล้วครับยังไงก็ยังไงก็เพื่อนครับ
เพราะว่ารู้จักกันมาเป็นแบบ๕ หก เจ็ดปีแล้วอะครับ
ว่าไงตังทอง เอ้ยนับเงินก่อนแป๊บนึงแป๊บนึงเมื่อกี้
เขาบอกว่าเขาเป็นเพื่อนกันแต่ฉันก็อยากรู้เหมือนกันว่าเราตกลงเนี่ย
หวานใจตัวจริงของเจดเจดพิพัฒน์เนี่ยจะเป็นใครนะครับ
คุยกันมาประมาณเป็นปีแล้วนะคะแล้วก็เป็นสาวนอกวงการด้วย
ส่วนน้องนับเงินเนี่ยที่ได้เห็นภาพเมื่อสักครู่เขายังยืนยันนะคุณ

เออนะคะก็แหม่หนุ่มเจดเนี่ยฮอตเหลือเกินนะคะ
ก็ไม่แปลกนะจ๊ะที่จะมีข่าวกับสาวนะคะ